สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์

ก็เลยไปจับผิดคุณแมท
ไม่มีเยอะเหลือเกิน เข้าเรื่อง

กำลังซุ่มคบกับพ่อม่ายป้ายแดง

แถมมีคนเห็นว่าแอบไปควงกระสวีท

ไปนู่น อืมมีคนตาดีเห็นทั้งคู่เนี่ย

คือเต้ยจรินพรเขาบอกว่า
ก็มีให้กำลังใจเพื่อนบ้างแหละค่ะแต่เรื่องนี้

อยากให้ทุกคนไปคุยกับแมทเองค่ะ

แต่เต้ยรู้สึกว่าถ้าเต้ยไม่ขอพูดอะไรดีกว่า

เพราะเต้ยเองก็ไม่รู้เรื่องทั้งหมดด้วย

ถามว่ามีระแคะระคายว่าคบกันจริงหรือเปล่า
จริงพวกเราไม่ค่อยยุ่งเรื่องส่วนตัวกันขนาดนั้นหรอก

ไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวหมายถึงว่าบางทีก็เป็นเรื่องของเขาไงบางที
คบกันเป็นเพื่อนเพื่อนกันแต่เรื่องแบบจุกจิกเยอะแยะอย่างเงี้ย เขาก็ไม่รู้ไงคือเขาก็ไม่รู้ว่าแบบจริงหรือไม่จริง แล้วเราล่ะ ฉันว่าเขารู้เธอ

แหละก็ฟังจากแมทเอาเอง อันนี้ก็ตรงประเด็นจริง เหมือนเหมือนเหมือนแก๊งแก๊งหนึ่งที่แบบว่าตัวตัวเอกยังไม่พร้อมจะตอบแต่
ถามเพื่อนๆทุกคนก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ อ๋อแก๊งนางฟ้านะ บ้าก็วันหลังก็วันหลังอะ

กัญชัยไงคือเรื่องของเรื่อง
วันนี้ เขาก็ถามบอกมันเป็นเรื่องอะไร

คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ส่วนที่ว่าเขาไปนอเวย์ด้วยกัน
อันนี้ไม่รู้เลยรู้แค่ว่าแมทไปนอเวย์
ก็ไปโนแวร์และเขาจะกลับไปทุกปีอยู่แล้ว
ค่ะอ๋อนางทำไมนางกลับ นางเป็นลูกครึ่งนอร์เวย์เหรอเธอ เขาเป็นลูกครึ่ง
ใครคะแมทอะใช่อ๋อนางก็เลยกลับนอเวย์ทุกปี
นอเวย์ก็ไม่แปลกอีกถ้าอย่างนั้น ส่วนล่าสุดที่รวมตัวกันไม่มีแมท
เพราะแมทไปทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ววันนั้นว่างพอดี
จริงแก๊งเราไม่ได้นัดกันล่วงหน้าก่อนหรอกค่ะถ้าวันนี้ว่างพร้อมกันก็จะไปเจอกัน
แล้วที่ตอนนั้นมีข่าวว่ามีผู้ชายส่งดอกไม้มาให้แมทแล้วนางเสียกลับ
นั่นคือใครก็คือสงการน่ะเหรอ ที่นางบอกว่าทำอย่างนี้ แม่มาถามหนูหนูไปถามใครล่ะคะ

คุณแม่นางก็เนื้อหอมใครก็อยากจะจีบนาง

เขาคบกันมาหกเดือนแล้วกูจะตบปากให้

เล่นละครไม่เป็นเหมือนที่แม่มดดำ

หน้านางร้ายชัดๆเลยเนี่ย
พี่อย่าทำหน้าแบบนี้สิ รู้หมด เลย

ดูดิต้องเข้าข้างพี่มดดำแล้วอย่างนั้นคุณนี่อะไรนะแองจี้ ถ้ารถเมย์ไม่มานางก็งับพี่ม้า
ค่ะ ทำไมหนูเป็นคนไม่ดีหนูอยากเข้าแก๊งเฟอร์บี้กับ
เขาบ้างอะ เฟอร์บี้ หนูว่าเขาอะเอาคุณออก
เขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ความรักมันน่ากลัวตรงไหน
ก็ใช่ไง กับแอปมา เห็นไหมขนาดคุณแม่

วคุณแม่ยังยอมคืนดีให้กับผู้ชาย เดี๋ยวฉันจะ

เขาก็บอกว่าเขาอยู่ในจุดที่กำลังเครียด
ก็ไม่อยากที่จะเอาปัญหาหรืออะไรไป

หรือได้คุณแม่เพราะว่าเขาอาจจะ ก็เขาเลิกกับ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
นิตินัย เออนิตินัยเขายังไม่หย่าแต่พฤตินัยคืออาจจะคือเขาก็

เอาจริงเดี๋ยวเขาพร้อมจะพูดเมื่อไหร่เขาก็บอกเองแหละเอาจริงนะบางทีเขาอาจจะมีเหตุผลคุณแม่ไปยุ่งเรื่องอะไร
เขาเนี่ย โอ้ แองจี้ ดิฉันเพิ่งมาจากรายการอื่น คนเขียนสคริปต์ข่าวคือหล่อนเข้าใจไหม อันนี้แรง ดูเรื่องนี้ความรักดีๆเนี่ยคุณแม่
อันนี้ก็อีกข่าวหนึ่งคุณโตโน่คุณนิชาเขาบอกว่าควงแขนกันออกมาแจงข่าวนะคะ
โดนเมาส์ย่องเงียบไปผูกข้อไม้ข้อมือกันถึงเชียงใหม่อันนี้จริงหรือเปล่าอีก
อืม นะคะข่าวบอกว่ายังคงโดนจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์
ไม่เลิกราจริงสำหรับคู่จิ้นคู่นี้คุณโตโนภาคินแล้วก็คุณนิชชา
ที่หลังนี่ดูสนิทสนมกันมากขึ้นเขาก็สนิทกันอยู่แล้วนะ
ถูกไหมก็คือไม่ได้เล่นละครกันก็ยังสนิทกันอยู่
ล่าสุด ยังมีคนตาดีแอบเห็นว่าเขาเล่นคู่กันอีกไงเล่นกันอีกใช่
เห็นคนมีคนตาดีแอบเห็นว่าทั้งคู่นั้น
ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีของภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่

ตอนนี้ก็เลยโดนเมาส์กันกระหน่ำเข้าไปอีกนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทั้งคู่ก็ควงแขนกันออกมาเคลียร์ข่าวนี้ด้วยกันนะคะ
โดยหนุ่มโตโน่ก็บอกว่าเรื่องที่ไปตามเฝ้าถึงงานนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากตนจะทำงานในกองถ่ายแล้ว
ก็มีการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตเยอะมาก
แล้วก็ไม่เคยพานิชาไปเข้าพิธีตามข่าวด้วย

ส่วนน้องก็กลับบ้านที่เชียงใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนเลย เป็นคนเชียงใหม่
เขาก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตพอดีอะไรแบบนั้น
แต่ถ้ามีช่วงที่ผูกสายสิน
เขาก็บอกว่าก็น่าจะเป็นการทำบุญที่จังหวัดนะ

ก่อนนะแองจี้ ไม่ใช่คุณใช่ไหมที่เขียนข่าวคนตาดีอะ
คนตาดีหนูไม่ตาไม่ดีถ้าตาดีหนูเล่าไม่หมดแล้วว่าแต่

มันขึ้นทำไมเอ็กจี้หล่อนขึ้นเร็วจัง ไม่ใช่กดไลค์เวลา กดไลค์
มันจะรู้ว่าใครดูเราบ้าง พี่นั่งเฝ้าดู
จะขึ้นแองจี้เนี่ยคนแรกเลยแกลองลงสิ ลองจบราย
การแล้วลองเล่น มันนั่งดูทุกคน เขาไปตามดูพี่เหรอ

วันนี้พี่เหมียวไปไหนพี่เมย์ไปกับใคร

โลกสวยจังเลยอะโลกมันไม่ได้สวยนะลูก

เขารับขวัญในข่าวแบบลูกๆหลานๆน่ะ
บอกว่าทำบุญแบบกับทางผู้ใหญ่เฉย

อะไรที่เป็นงานบุญปกติของทางภาคเหนือ

ส่วนสถานะตอนนี้ยังยืนยันคำเดิม
ข่าวว่าเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
จากยังเป็นห่วงแล้วก็เกรงใจครอบครัวของนิชา
ทำให้ต้องออกมาเป็นข่าวแบบนี้อยู่เรื่อย

ไม่จริงหรอกเนาะเขาไม่ต้องถามพี่เหมียว
ลูกสาวพี่เมียว เอาลูกสาวพี่เหมียวเหรอ
ปิดปากทำเป็นรู้แต่ทำเป็นแบบว่า จริง ๆ คือไม่รู้ แต่ช่วงนี้

น้องเบลล่าเยอะ ทำไมอะ อ่าเล่นกงกรรม อะ อีงูพิษ ก็เล่น ไม่ใช่ก็เดี๋ยวก่อน น้องเบลล่าไม่ได้มีข่าวอะไรตอนนี้ แหวกกัดทุกคน เชื่อยังล่ะ ต้องถามในช่วงนี้มีน้องก้าวสุภัสราเนี่ยจะรู้ดีเพราะ

เมื่อกี้เขาบอกเชียงใหม่ร้อนมาก
เขาบอกว่าหนาวแล้วนะคะ หนาวแล้วใช่ไหม
เชียงรายร้อนภาษีเจริญร้อนมากค่ะ

ช่วงหน้ามาดูคดีของธิดาวานอน
ตั้งกรรมการสอบใหม่จะเป็นยังไง